ความน่ารักของสุนัขจอมสน
จะทำยังไงให้มันอยู่เฉยนิ่งสบาย

มีขวดอะไรอยู่ข้างเห็นนะ

ไปสองขวดถึงกันหงายตึงคาเตียงเลยเหรอ นี่นี่ ยิ่งสลบเลย
เรื่องของเรื่องสุนัขเนี่ยนะฮะพอเอามาไว้ในเปรย์แบบนี้แล้วเนี่ยมัน

พอเดินผ่านไปผ่านมานึกว่าคน
แล้วคนอะไรทำไมจมูกยาวไปทำศัลยกรรมมาเหรอ
นี่คุณเหมือนดูไอ้นี่เลยนะหนูน้อยหมวกแดง
จริง มันหลอกมันหลอก
เอาขอบคุณคลิปนี้น่ารักนะครับ